ไปดูเรื่องของการจำหน่ายเสื้อเชียร์กันหน่อย
ของทั้งสองสถาบันนะครับทำมาจำหน่ายให้กับนิสิต
แล้วก็สิทธิ์เก่าที่สนใจจะซื้อไปเป็นที่ระลึกแล้วก็ร่วมใช้ในกิจกรรม
เขาบอกว่าไม่พอแล้วนะยอดขายดี
เมื่อวานนะครับในงานกิจกรรมเลือดได้แบ่งสีครั้งสุดท้าย
ปรากฏว่าครึ่งชั่วโมงครับเปิดขายหมดเลยครับ
ทำให้คนที่มาต่อแถวหลายคนนี้ก็ผิดหวังแล้วก็ซื้อกลับไปไม่ได้
ตัวแทนทั้งสองสถาบันก็แจ้งว่าสามกุมภาพันธ์ก่อนการแข่งขันจะเริ่มขึ้น
จะมีการนำเสื้อล็อตสุดท้ายไปจำหน่ายเพิ่มเติม

เมื่อวานนี้ผมก็ได้เห็นบรรยากาศนะครับมีการไปต่อแถวกันเพื่อที่จะรอซื้อเสื้อเชียร์ของทั้งสองสถาบัน

เอาล่ะครับย้ำกันหน่อยนะครับสำหรับการแข่งขันฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง นะครับ
จะมีขึ้นในวันที่ สาม กุมภาพันธ์นี้ที่สนามสุพัชลาไสยไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ
ติดตามชมกันได้ทางช่อง สามสิบสอง ไทยรัฐทีวี
ส่วนอีกหนึ่งรายการนะครับที่จะถ่ายทอดสดต่อเนื่องกันเลยคือในวันที่สี่กุมภาพันธ์นะครับ
รอบชิงชะเลิศที่เราจะถ่ายทอดสดนะครับ
ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเป็นต้นไปย้ำอีกครั้ง
วันที่สี่กุมภาพันธ์ติดตามกันได้ครับ